กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะฮะมาดูเหตุระทึกนี้
คนร้ายชิงรถทั้งที่ในรถยังมีคนอยู่เลย

เพราะว่ารถคันนี้มีพี่ชายพี่สะพ้าย
แล้วก็มีน้องชายวัยสิบสามปีเขาก็นั่งมาด้วยกัน
ทีนี้คนร้ายมันขึ้นมานะมันขับรถไปเลยอะ
พลเมืองดีเอามอเตอร์ไซค์มาจอดขวาง
คนร้ายแทนที่จะเหยียบเบรกมันพุ่งชนมอเตอร์ไซค์ค่ะ

นี่ค่ะได้รับแจ้งเหตุว่ามีการขโมยรถเก๋ง
ที่พื้นที่ตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ปรากฏว่าคนร้ายพอขโมยเสร็จพยายามจะขับรถหนี

ใช่ค่ะแต่ทีนี้พลเมืองดีเขาช่วยขวางช่วยสกัดเอาไว้ได้ไงคุณ
แล้วพอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก็เจอค่ะ
เป็นรถนิสสันสีบอลทองนะคะ
อยู่ตรงเกาะกลางเดี๋ยวคุณผู้ชมดูสภาพรถนี่
ให้ดูเห็นไหมสภาพรถเป็นแบบนี้แล้วเห็นมอเตอร์ไซค์ไหมคะ

ใช่พลเมืองดีเนี่ยเขาเอามอเตอร์ไซคันนี้มาจอดขวาง
แต่คนร้ายมันไม่ยอมเหยียบเบรก
ขับกับเหยียบคันเร่งแล้วก็พุ่งแบบนี้ค่ะ
จนล้อหน้าลอยขับต่อไม่ได้แล้ว
พลเมืองดีต้องโอ้โหกระโดดออกจากรถเลย

ค่ะอันนี้คือคุณวุฒิพงศ์โทนขุนทศนะคะ

บอกว่าตอนแรกนะผมมาจอดติดไฟแดงอยู่
แล้วคนตะโกนมาว่าช่วยด้วยช่วยด้วยคนขโมยรถเก๋ง

ก็เลยเอามอเตอร์ไซค์นี่แหละไปจอดขวาง

คนนี้เขาตะโกนมาบอกว่า
พี่นี่ขโมยผมก็มอไซค์ขวางนำเลยครับ
คือหมายถึงว่า กลุ่ม
กลุ่มนี้ออกมาตะโกนมาบอกพี่คนนี้ขโมยรถ

แล้วพอดีรถมอเตอร์ไซค์ไปค้ำล้อมันลอย

ทีนี้มันไปต่อไม่ได้
ผมก็เลยหมวกกันน็อกฟาดเข้าไปในกระจกครับ
จะจับเขาออกมาเขาถีบตู้ผ่าออกมา

โอ้โหถึงตอนนั้นนะฮะเขาก็ไม่คิดอะไรมากแล้วล่ะ

แล้วก็คว้าหมวกกันน็อกของตัวเองฟาด

กะจะจับคนร้ายจะหยุดคนร้ายให้ได้นะฮะ
แล้วก็ตอนนั้นพยายามจะดึงประตูเปิดด้วยนะคะ

ใช่ค่ะคุณแล้วพอจับคนร้ายออกมาได้นะ

พูดจาแบบวกไปวนมาเหมือนกับเมาอะ

ดูสิตอนตำรวจมาถามนะยังคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะคะ
เมามาหรือเปล่าเสพยามาหรือเปล่าเขาอ่า เอออ่า แค่หัวแตกใช่ ป่ะ

ว่าในรถคันนี้มีเด็กวัยสิบสามปีอยู่ในรถด้วย
เพราะว่าพี่ชายกับพี่สะพ้ายลงไปกดตังค์ใช่ไหม
น้องก็คือน้องอภิษฎขาวสะอาดค่ะ

ผมก็นั่งรอนะอยู่เบาะหลังไม่นานเลยแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
จู่คนร้ายขึ้นมาแล้วก็ขับออกไป
ผมก็กลัวทำอะไรไม่ถูกทำยังไงดี
จนมีมอเตอร์ไซค์พลเมืองดีมาขวาง
แล้วรถที่คนร้ายขับเนี่ยนะเขาก็เหยียบคันเร่งไปจังหวะนั้นเองค่ะ
น้องวัยสิบสามก็เลยรีบเปิดประตูลงจากรถเลย
เพราะเขาก็กลัวเหมือนกันเอาฟังเสียงน้องหน่อยนะคะ
พาที่ผมมาฝึกตามที่หน้าออมสินท่าเตียนใช่ไหมครับ แล้วก็ ครับ

ใช่ครับแล้วผมแล้วเขาก็ขับออกมาแล้วผมก็
เปิดประตูแล้วก็กระโดดออกมาครับกลัวว่าเขาจะพาไปที่พาไปฆ่าหรือพาไปขอโทษ

แต่ทีนี้คนที่ขโมยรถเนี่ยที่บอกว่าเมา เมาเหล้าพูดวกไปวนมา
นี่ต้องให้ตำรวจเอาตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สพเมืองชนบุรีนะคะ
แล้วก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปด้วย